วันนี้โอ้โหออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
แล้วก็สมกับเป็นซุปเปอร์สตาร์ด้วยนะครับ ค่ะ

เต็นต์บริเวณชุมชนหมู่บ้านสุขใจ

สุขุมวิทย์ร้อยเอ็ดทับหนึ่งครับ

สบายฮะสบายสบาย ชุดขาวมาแบบนี้เลยนะคะ

ตรวจสอบรายชื่อเสร็จแล้วก็เข้าคูหาครับ

หมุนโชว์สื่อด้วยครับ ให้เก็บภาพ ค่ะ
ดูบรรยากาศ นี่ จังหวะนี้นะคะ
ก่อนที่จะหย่อนนะจะได้บัตรสองใบนะครับ
สีม่วงก็คือเลือกสอสอแบบเขต
เลือกคนที่รักสีเขียวคือเลือกพรรคที่ชอบนี่นะ
ศึกษาข้อมูลกฎเกณฑ์กติกาต่างการแต่งตัว
นี่ฮะอะไรเป็นข้อห้ามบ้าง
แล้วก็ฝากผ่านสื่อครับการจัดการเรื่องเกี่ยวกับคูหา
หน่วยเลือกตั้งเต็นต์สิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เขามาใช้สิทธิ์

พี่เบิร์ตบอกว่าแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเลือกทุกคน
และอยากให้จดจำสิ่งที่เคยบอกสัญญากับประชาชนเอาไว้
ถ้าจำไม่ได้ยุคนี้เทคโนโลยีเข้าถึงแล้ว
ไปเปิดยูทูปดูนะไปดูย้อนหลังนะ
ว่าคุณให้สัญญาอะไรไว้จะได้เตือนตัวเองครับ

พยายามท่องจำในสิ่งที่ตัวเองพูดเอาไว้ว่า
เราจะทำอะไรแล้วก็ท่องจำไว้
ท่านบอกว่าจำไม่ได้ก็ยูทูปอะครับ
เปิดดูครับว่าเคยพูดอะไรไว้แล้วก็เข้าใจใช้ได้ไปนะครับ
ก็ขอใจช่วยเบิร์ตกับแฟนเพลงทั้งประเทศนะครับ
ขอจะช่วยทุกคนที่ได้ไปไม่ว่าใครจะได้ไปก็ตามนะครับ
ก็ขอให้ให้เป็นคนไทยที่รักเมืองไทยจริง
แล้วก็รักคนไทยจริงๆนะครับช่วยกันครับ
ขอให้เป็นคนที่รักเมืองไทยจริงรักคนไทยจริง

สำหรับคนที่จะได้ไปใช้สิทธิ์ครั้งแรก

ใช่เข้าไปแล้วอาจจะแบบตื่นเต้นเอ๊ะทำอะไรไม่ถูก
เอามือถือมาถ่ายรูปแล้วจะโพสต์เซลฟี่ไม่ได้นะคะ

อย่าใส่เสื้อที่มีโลโก้มีชื่อพักการเมืองไป

ดูพี่เบิร์ตแล้วเดี๋ยวพาไปดูหนุ่มนายนภัสกันบ้างค่ะ
เมื่อเช้านี้สักประมาณช่วงสิบโมงนี่มาแล้ว
หนุ่มนายนภัสนะคะก็ออกมาใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบ
ตรงโรงแรมอุ่นโฮเทลแบงคอกลานจอดรถ
คาวอชซอยโยธินพัฒนานะคะ

บอกว่าดีใจที่ได้เห็นพลังของคนรุ่นใหม่รวมถึงมีแนะด้วยนะ
แนะเรื่องอะไรลองฟังนายนพัฒน์ค่ะ
ทุกคนก็มีความคิดความเห็นของตัวเองครับผม
แล้วก็เคารพในความคิดความเห็นของตัวเองทุกคนเลยครับ อืมค่ะ

หมายถึงว่าทำให้ประเทศเราดีขึ้นแน่นอน
ใช่ก็ทุกอย่างก็ผมว่าทุกคนนะเนาะ
อยากให้ทุกอย่างโปร่งใสแล้วก็มีความยุติธรรมที่สุด

วันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนตั้งใจรอคอยแล้วครับ

วันนี้น่าจะมีความโปร่งใสที่ชัดเจนครับ

เขตเลือกตั้งที่ สิบสอง โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน

แล้วก็บอกว่าดีใจที่ได้ออกมาเลือกตั้ง

และเชิญชวนประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยครับ
แล้วก็เชิญชวนนะให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเอง

เชิญชวนทุกคนนะฮะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับทุกคน
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เนอะ
ก็เป็นอะไรที่เราทุกคนหนึ่งเสียงหนึ่งคะแนน

ที่สำคัญอย่าลืมเอาบัตรประชาชนแล้วก็ปากกามาด้วยนะฮะ
หลังจากนี้เนี่ยนะคะก็แน่นอนค่ะว่าจะมีคนในวงการบันเทิง
คนดังคนมีชื่อเสียงทยอยออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง

ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยเหมือนกันนะคะ

แล้วก็ทางออนไลน์ทุกสื่อในเครือไทยรัฐนะครับ